ต่อกันที่เรื่องของความเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง
สุดสัปดาห์นี้จะมีความเข้มข้นเรื่องคดีรับจำนำข้าว
แต่ว่าต้นสัปดาห์นี้คือความเคลื่อนไหวของคณะรัฐมนตรี
เรื่องของการลงพื้นที่ไปประชุมคอรมอสัญจรนอกสถานที่
ปกติประชุมกันที่ธรรมเนียบที่กรุงเทพทุกวันอังคาร
จันทร์อังคารนี้ไปที่นครราชศรีมาประชุมคอรมอสัญจรที่นั่น
เป็นครั้งที่สามแล้วที่คอรมอของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ลงพื้นที่ไปประชุมคอรมอสัญจร
แล้วนครราชศรีมาเนี่ยโคราชเนี่ยนะคุณเขมสอน
นี่คือบ้านเกิดของพลเอกประยุทธ์ของนายกลุงตู่
โอ้โหกำลังใจเพียบค่ะผูกผ้าเขามา
ดอกกุหลาบสีขาวรักลุงตู่รักลุงตู่
หลายท่านอาจจะทราบแล้วแต่หลายท่านก็ยังไม่ทราบนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์เดินทางไปถึงบ้านเกิด
ประชุมคอรมอสัญจรที่นั่นได้เจอประชาชนเจอชาวบ้านที่นั่น
ก็เลยต้องมีการบอกเล่าเรื่องราวความหลังให้ฟังกันหน่อย
เดี๋ยวไปฟังดูว่าท่านว่าอย่างไรนะครับ
เมื่อเช้าผมได้ไปกราบ ยาโมนะผมเกิดที่นี่ผมเป็นคนที่นี่ผมเกิดในค่ายค่ายพระรีตำบลโพกลางอยู่ในสุริบัติผมเขียนอยู่เลย นะ ผมก็เท่ากับ
หลานอีสานนั่นแหละ พ่อเป็นทหาร นะคุณแม่ผมเป็นคนชัยภูมิ เมื่อเช้านี้ผู้ว่าเขาเชิญไปรอบประตูเขาบอกว่าท่าน
ผมบอกเป็นไม่ไหวแล้วผมเป็นเขย เป็นเขยกรุงเทพไปแล้วก็เป็นอีกเขยละมี
แต่จะเลือกใคร
เรื่องของท่านแต่อย่าเลือกผิดอีก ใครมีในใจแล้วยกมือ
ตอบมาคนที่เลือกใคร ยกแว่นอะ อะ ก็ขอบคุณนะนะ แต่เดี๋ยว
นี่ลีลาของพลเอกประยุทธ์นะครับท่านก็เป็นคนอารมณ์ดี

กำลังวางแนวทางไว้ให้รัฐบาลชุดหน้า ก็คือความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหา และสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้ชาวโคราชได้ทันที นอกเหนือจากที่ต้องเดิน
โครงการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งทั้งระบบให้กับคนในภาคอีสานก็คือเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูงครับ
นี่ก็คือช่วงที่พลเอกประยุทธ์ได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านที่มารอต้อนรับ
บริเวณสาระอเนกประสงค์ตำบลหัวทะเลอำเภอเมือง
หลังจากไปเป็นประธานมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินตามนโยบายของรัฐบาล

เดินทางไปต่อที่หอประชุมเปรมตินสุรานนท์สารกลางจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อหารือและรับฟังข้อเสนอจากผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้แทนภาคเอกชน และผู้บริหารท้องถิ่น ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ถึงแนวทางการพัฒนาภาคอีสานที่ต้องการให้รัฐบาลบริหารจัดการน้ำในภาพรวมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ
โดยเฉพาะโครงการอ่างสะพุง การก่อสร้างประตูระบายน้ำเพื่อรองรับการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการให้เพียงพอ
นายกบอกว่ายินดีที่จะนำข้อเสนอต่างๆไปให้หน่วยงานต่างๆพิจารณานะครับแต่ก็อยากขอร้องให้ทุกคนร่วมมือกันในการรักษาความสงบสุขในสังคมด้วย
หากประชาชนในประเทศขัดแย้งกันเอง ก็จะทำให้เกิดความเสียหายและไม่สามารถพัฒนาไปตามที่ต้องการได้
เพราะว่าเศรษฐกิจสังคมหรือว่าการเมืองมันต้องไปด้วยกัน ถ้ามีอะไรที่มันหยุดชะงักหรือว่ามีความวุ่นวายเนี่ย ภาคส่วนต่างๆมันก็ขับเคลื่อนไม่ได้คุณเขมสอน ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ประชุมต่อก็เป็นวาระปกติของการประชุมครม.ก็จะเน้นในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์จังหวัดนะคะ
ลงพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยก็จะมีการดูแลเรื่องของโครงการพัฒนาภาคอีสานรถไฟความเร็วสูง
เรื่องของการบริหารจัดการน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแรงเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องนี้เป็นหลักนะคะ